คุณผู้ชมฮะเพจดังในโลกโซเชียลแชร์คลิปนี้ออกมา
แต่ว่าคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเสียงแตกเป็นสองทาง
คนหนึ่งก็บอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
ท่านก็บอกว่าก็ไม่เกินกว่าเหตุนะ
คลิปร้อนคลิปนี้ตำรวจไล่ล่าคนขี่รถจักรยานยนต์
ด้วยวิธีการถีบรถจักรยานยนต์ของหนุ่มคนนั้นเลยนะครับ

นี่แหละฮะตำรวจขี่ไล่ล่านะครับ
แล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์ของคนที่กำลังขี่หลบหนีเนี่ย
ถีบไปตรงนั้นแล้วก็ทำให้รถจักรยานยนต์ของคนขี่หลบหนี

คนในโลกโซเชียลก็บอกว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
จะจับใครอะไรยังไงถึงขั้นต้องถีบขนาดนี้เลยเหรอ

ตำรวจเขาก็มียุทธวิธีแบบนี้ในเมื่อหนีเอง
ถ้าไม่ผิดจะหนีทำไมนะฮะ
โดยผู้โพสต์คลิปให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นบนถนนสาย

รอยต่ออำเภอสิเกากับอำเภอกันตังจังหวัดจังหวัดตรังนะฮะ

ชีวิตคนคนหนึ่งทำไมต้องทำกันแบบนี้
ไม่ว่าเขาผิดอะไรแต่เกินกว่าเหตุหรือเปล่านะครับ
ก็อย่างที่บอกนะฮะว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิด

คลิปนี้ก็ถูกแชร์ออกไปตามเพจต่าง
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาเขียนแสดงความคิดเห็น
ผู้หญิงคนนี้เขียนความคิดเห็นได้น่าสนใจ
โดยบอกว่าเธออ้างตัวนะบอกว่าเป็นแม่ของชายวัยรุ่น
คนที่ถูกตำรวจถีบรถจักรยานยนต์นั่นแหละ
แล้วก็พอได้เห็นคลิปนี้หัวอกคนเป็นแม่มันเจ็บปวดมาก
ทำเกินไปลูกชายไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
ตอนเกิดเหตุลูกชายแค่เห็นตำรวจตั้งด่าน
ก็เลยเลี้ยวรถกลับเพราะไม่มีใบขับขี่
แต่ตำรวจนั้นดันขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม
แล้วก็มาถีบลูกจนรถล้มจนลูกได้รับบาดเจ็บ
เพราะดีที่ลูกสวมหมวกกันน็อก
แค่ได้รับบาดเจ็บไม่มากนักนะครับ

ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งการทำหน้าที่ของตำรวจ

แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเสียงแตก
บางคนก็บอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วย
เพราะตำรวจจำเป็นต้องทำตามสถานการณ์เฉพาะหน้า
ในเมื่อถ้าคุณทำผิดคุณก็หลบหนี
ก็โดนตำรวจไล่ล่าแบบนี้แหละอะไรเนี่ยฮะเสียงแตกกันไป
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามจะตรวจสอบความจริงในเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
ในพื้นที่หมู่สี่ที่บ้านหนองยาว
ตำบลโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรัง

ชาวบ้านให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเอ๊ะตำรวจที่ตามจับกลุ่มตัวเนี่ย
น่าจะเป็นตำรวจสายตรวจสพเมืองตรัง
ไล่ล่านุ่มแหกด่านตรวจมาจากพื้นที่อำเภอเมือง
ข้ามตำบลมาถึงตรงจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่ตำรวจจะใช้เท้าถีบ
รถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนั้นล้มอยู่จุดนี้นะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตามไปที่สพบ้านโคกยางที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะฮะ
ไปสอบถามกับพันธ์ตำรวจโทสมบูรณ์ธนพัฒศิรินะฮะ
เป็นสารวัตรสพบ้านโคกยาง
เปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏตามคลิปเนี่ย
กำลังตรวจสอบอยู่เพราะว่าคลิปตอนนี้มันเผยแพร่ออกไปเยอะเลย
แต่ว่าในเบื้องต้นทางผู้เสียหายหรือว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกตำรวจถีบรถเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์แต่อย่างใด
ความคืบหน้าเดี๋ยวเราตรวจสอบให้จากสารวัตร
แล้วก็จะแจ้งความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ
ว่าผู้ชายคนนั้นจริงแล้วหลบหนีหรือกระทำความผิดหนักร้ายแรงอะไรหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบทางวินัยด้วยนะฮะ